บางทีนี่นะคะการกินหวานมากเกินไปก็เสี่ยงโรค
ที่ผ่านมาก็เลยมีภาษีเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่มีรสหวานเนี่ย

วิธีการนี้ได้ผลทำให้คนไทยทานหวานลดลงหรือเปล่า
นะคะมาติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
เป็นข้อมูลดีที่มาจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะคะเดี๋ยวให้จะให้ดูภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ
โดยจะบอกว่านายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย
อันนี้ภาพอาจจะเป็นภาพของคุณชนะนะคะคุณผู้ชม
ใจเย็นนะเดี๋ยวเราขึ้นให้คุณผู้ชมใหม่นะ

อย่างนี้ค่ะการดื่มเครื่องดื่มรสหวาน
ส่งผลต่อภาวะน้ำหนักเกินโรคอ้วนหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง

ซึ่งเรื่องนี้ทันตแพทย์หญิงปิยดาประเสริฐสม
ทันตแพทย์ทรงคุณวุฒิด้านทันตสาธารณสุขบอกว่า
จากการที่มีการสำรวจการบริโภคน้ำตาลคนไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลกระทรวงอุตสาหกรรม
พบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ คนไทยดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเพิ่มขึ้น
แต่หลังจากที่มีการบังคับใช้พระราชบัญญัติสรรพสามิตปี สองพัน
เรื่องของการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาล
ทำให้คนไทยเนี่ยดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ลดลง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลดลง สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ส่วนปีหกสามเนี่ยพบว่าคนเป็นโรคอ้วนลดลง เก้าพันสามร้อย

ส่วนทางด้านสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ศึกษาประชากรอายุหกปีขึ้นไป
ในการบริโภคหรือดื่มเครื่องดื่มรสหวานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละ
พบว่ากลุ่มตัวอย่างอายุหกสิบปีขึ้นไป
ดื่มเครื่องดื่มรสหวานลดลงมากที่สุดกว่ากลุ่มอายุอื่น
โดยเครื่องดื่มที่ลดลงมากที่สุดก็คือเครื่องดื่มผสมโซดาแบบกระป๋อง
อันนี้ลดลงมากถึงสิบเจ็ด

รวมถึงเครื่องดื่มสมุนไพรลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์

คือไม่ได้อยากจะให้จดจำอะไรในรายละเอียด
แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่านโยบายออกมาแบบนี้
หวานลดลงก็จะช่วยป้องกันเรื่องของโรคภัยได้ด้วยนะคะ
วันหนึ่งก็ทานหกช้อนชา

แต่เวลากินก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลเยอะเหลือเกิน
เอาเป็นว่า balance แล้วกัน balance ชีวิตให้ดีนะคะว่า

รับประทานอะไรต่างมันส่งผลต่อสุขภาพของเรา
มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทานอะไรแล้ว